ไปที่จังหวัดพังงาครับคนนี้นะฮะผู้ชายคนนี้มีศักดิ์เป็นน้าชาย
แต่ไปมีสัมพันธ์กับภรรยาของหลานนะฮะแล้วก็พากันหนีไป
หนีไปอยู่ที่อื่นได้หกเดือนแต่วันหนึ่งและวันนี้แหละกลับมา
กลับมาครับพากันมาอยู่แถวนี้ด้วยกันทั้งคู่หลานไปเจอเข้าแค้น
คว้าปืนมายิงขมับน้าชายเสียชีวิตเลยเนี่ยฮะยิงที่นี่ครับเหตุเกิดที่ขนำในสวนยาง
ครับอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาครับนายบุญเลิศเนียมจำเรินอายุสามสิบเจ็ดปีนะ
ถูกยิงเข้าขมับซ้ายนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่
พี่ชายผู้ตายนะครับซึ่งเป็นคนเห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ขณะนั่งกินข้าวนะครับในขนำที่เกิดเหตุ
นายวาทิศคงรักอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับซึ่งมีศักดิ์เป็นหลาน
เปิดประตูขนำแล้วก็ใช้ปืนจุดสามแปดยิงใส่ขมับนายบุญเลิศต่อหน้าต่อตาเขาเลย
จากนั้นนายวาทิตก็หนีไปครับส่วนสาเหตุเกิดจากผู้ตายเนี่ยนะฮะ
มีความสัมพันธ์กับภรรยาของนายวาทิศซึ่งเป็นหลานนะมีศักดิ์เป็นหลาน
แล้วก็พาภรรยาของนายวาทิตเนี่ยหนีไปอาศัยอยู่ในอำเภอคุระบุรีได้หกเดือนกว่า
แล้วก็เพิ่งจะกลับมาอยู่นี่ได้สี่วันนะฮะสี่วันถึงลงมือ
แต่สุดท้ายเนี่ยนายวาทิตเขาก็เป็นผู้ชายผมยาวนะคุณผู้ชมฮะสวมเสื้อสีแดงคนนี้แหละ
เขาบอกว่าก็รอมอบตัวกับตำรวจนะครับรอห่างจากที่เกิดเหตุไปประมาณสองร้อยเมตร
แล้วก็สารภาพบอกว่าแค้นสิครับคุณตำรวจแค้นน้าชายที่มามีความสัมพันธ์กับเมียผม
ทั้งที่ผมกับเมียมีลูกด้วยกันสองคนแล้วก็พากันไปอยู่ที่อื่น
เขาก็เลยไม่อยากให้ทั้งคู่เนี่ยกลับมาในพื้นที่อีกมาเหยียบย่ำมาหยามน้ำใจกันนะฮะ
ช่วงเกิดเหตุเขากำลังจะขึ้นไปเก็บฝักสตอครับแล้วเห็นน้าชายเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์กลับเข้ามาในสวนยางพารา
ตามไปจ่อยิงแล้วก็ทิ้งปืนไว้ในลำทาน

นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แล้วควบคุมตัวไปดำเนินคดีครับ